ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะนักเรียนชายชั้นมห้าที่พิศนุโลกใช้มีดแทงนักเรียนชายรุ่นน้องชั้นมสามบาดเจ็บสาหัส
สาเหตุเนี่ยคือเรื่องหึงหวงนะฮะ นี่เรื่องหึงหวงนะฮะแทงกันในโรงเรียนนะครับ
ตำรวจนะครับ กู้ภัยมาถึงก็นำตัวเด็กที่ถูกแทงเนี่ยส่งโรงพยาบาลนะฮะชื่อน้องแม็กซ์นะครับ
อายุสิบห้าปีนักเรียนชายชั้นมสามนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางรกรรม
แต่เนื่องจากอาการสาหัสต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลพุทธชินราช
นี่มีดนะฮะโอ้โหนี่มันซ่อนอยู่ในกุญแจนี่เห็นไหม อืม
บางทีตำรวจคือตำรวจบอกบางทีโรงเรียนตรวจค้นอาวุธใช่ไหม
นี่ไงผมไม่ได้เอาอาวุธอะไรมาผมเอามาแต่กุญแจ
กุญแจรถจักรยานยนต์ กุญแจบ้านอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วมันมีมีดพับอยู่ไง อืม
เดี๋ยวถ้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะให้ทีมงานทำภาพตอนที่
ตำรวจเขาดึงกุญแจออกมาแล้วกลายเป็นมีดอะ นี่เห็นป่ะเห็นไหม
คือมองเผินก็อาจจะไม่รู้ว่ามันคือมีด
มันเหมือนเป็นพวงกุญแจใช่ไหมคะ มันก็มีด้ามอยู่นั่นแหละ
ก็ดึงออกมาอ่าโอ้โหบางทีไอ้ด้ามแบบนี้เนี่ย
ทางโรงเรียนอาจจะต้องถามเด็กแล้วว่า คุณเอามาทำอะไรใช่ไหมฮะ
ทุกผู้ชมครับสพบังรกรรมที่ลงพื้นที่มานะฮะ
ก็ควบคุมตัวเด็กนักเรียนชายที่ก่อเหตุนะครับอายุสิบเจ็ดปีนะฮะ
สมมุติว่าชื่อหนุ่ยกันแล้วกันอยู่ชั้นมห้านะครับคุมตัวไปสอบปากคำ
ดำเนินคดีที่โรงพักนะฮะพร้อมกับเชิญผู้ปกครองมาด้วยนะครับ
เนื่องจากยังเป็นเด็กแล้วก็เยาวชนมีครูของโรงเรียนมาด้วย
ผู้ปกครองของเด็กคนนี้เป็นคุณปู่นะครับคุณปู่อายุหกสิบแปดปีแล้ว ค่ะ
นะคุณปู่บอกว่าหลานชายอะชื่อหนุ่ยนะ
ไปมีเรื่องทะเลาะกับเด็กรุ่นน้องคนเจ็บนะครับที่ชื่อน้องแม็กซ์ ชื่อสมมุติทั้งคู่นะ
สาเหตุเนี่ยปู่บอกว่ามาจากเรื่องของผู้หญิงนะฮะ เป็นเรื่องหึงหวงตามประสาวัยรุ่น
ปมก็คือแฟนสาวของแม็กซ์เด็กที่บาดเจ็บเนี่ย เหมือนกับเปลี่ยนใจมาชอบหนุ่ยหลานชายของปู่
จากนั้นหนุ่ยกับแม็กซ์ก็เขม่นกันมาตลอดอันนี้ปู่เขาอ้างนะ ปู่ของคนก่อเหตุเนี่ยบอกว่า
แม็กซ์คนเจ็บเนี่ยเป็นฝ่ายมาหาเรื่องหนุ่ยก่อน ใช้ไม้เนี่ยฟาดตีด้วย
ทำให้หนุ่ยเนี่ยต้องใช้มีดพับที่พกติดตัวอยู่เนี่ยแทงสวนใส่ไปเพื่อป้องกันตัว
ถามว่าหลานเนี่ยแทงเข้าไปกี่ที ปู่บอกที่ถามหลานหลานบอกแทงไปสามที
นี่เขาเจ็บสาหัสเลยนะฮะแล้วก่อนหน้านี้ฝ่ายของเด็กที่เจ็บ
เคยยกพวกมารุมทำร้ายหลานชายมาก่อนแล้วนะครับเพราะว่าฝ่ายของเด็กที่เจ็บเนี่ย
เขาอยู่ม๓เขาตัวเล็กกว่านะคนที่ เป็นคนแทงเนี่ยอยู่ม๕นะครับ
กลัวจะสู้ไม่ได้นะครับก็ยกพวกมารุมจากนั้นหลานชายเลยต้องพกมีดพับเนี่ย
ติดตัวไว้ตลอดเพราะต้องระวังตัว อ่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ค่ะ
โรงเรียนบอกว่ามันเกิดขึ้นในช่วงของคาบว่างนะฮะจุดเกิดเหตุอยู่นอกห้องเรียนนะครับ
อยู่ใกล้กับหอศิลป์ในโรงเรียน ทั้งคู่ก็มีเรื่องกันนี่ฮะ
จังหวะที่มีเรื่องกันเนี่ยก็ฝ่ายหนึ่งก็ชักมีดออกมานะครับแล้วก็แทงใส่กัน
มึงตัวใหญ่เนาะขาวว่าสู้ไม่ได้อย่าพวกมารุมมาอะไรอย่างงี้มันต้องไม่รู้เนาะ

เมืองต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหากับเด็กนักเรียนชายชั้นมห้าคนนี้นะครับ
ก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสนะครับ
ส่วนตัวของคนเจ็บถูกมีดพับแทงไปสามแผลนะครับอาการล่าสุดเนี่ยหนักนะฮะ
หมอบอกว่าถึงขั้นปอดฉีกนะฮะ ถูกแทงเข้าปอดพอดีนะครับ
ตอนนี้ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวตำรวจจะเรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ตอนนี้ยังเป็นเด็กแล้วก็เยาวชนอยู่นะฮะคนก่อเหตุอายุสิบเจ็ดปี
ก็เลยต้องทำตามขั้นตอนของกฎหมายเดี๋ยวต้องเชิญสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำด้วย
โอ้โหยังเป็นเยาวชนกันอยู่นะคะเรื่องหึงหวงอย่างเงี้ยพกมีดไปโรงเรียนอย่างเงี้ย
คือน้องน้องยังต้องเจออะไรกันอีกเยอะนะกว่าจะเติบโตไป
คือเรื่อง แค่นี้อย่าถึงขั้นโอ้โหมันทำมันทำกันขนาดนี้เลย ค่ะ ส่วน